น้องใหม่ตอนนี้ต้องมาเป็นนางเอกเจดันแล้ว

ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้จริง ๆ บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าใช้ความพยายามอย่างมากในการเพิ่มน้ำหนักตัวเองค่ะ
คือปกติ สามสิบเก้า ต้องเพิ่มให้มันมากขึ้นค่ะ

ใช่นะคะเมนูเด็ดก็คือพะโล้ขาหมูกับกุ้งกระเทียมค่ะ เขากินยังไงเขาก็ไม่
คือน้ำหนัก สามสิบเก้า กิโลกินยังไงยังไงก็ไม่ขึ้นนะคะ ส่วนข่าวลือที่บอกว่าเชฟปิง

ก็เหมือนใช้ชีวิตปกติไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นจังหวะที่แบบได้เจอกันพอดี

เขาทำอาหารไทยค่ะส่วนใหญ่

ทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตอนห้าทุ่มครึ่ง
ก็ตอนแรกคิดว่ามันจะบวมขึ้นมานิดนึง
ให้มันดูแบบเออดูมีน้ำมีนวลขึ้นมาหน่อยเลยอะ

บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตอนห้าทุ่มครึ่ง

สุขภาพร่างกายแข็งแรงคือนัมเบอร์วันค่ะ